โอ้โหเดือดจริงเดือดจังคุณผู้ชมค่ะ
แต่ไม่ใช่พวกเรานะคะที่ว่าเดือดนี่คือพี่โหน่งชัชช่านั่นเองค่ะ
สุดจะทนและคนทำมาหากินแหมเจอลูกค้าป่วนแบบนี้แหม
เลิกเลิกไม่คงไม่ขายมาแล้วค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับร้านของสละเป๋าพี่โหน่งไปดูกันค่ะ

กูไม่ขาย มันมากวนเนี่ยมันมากินซาลาเปามันมาประชดประชันครับไม่ครับไม่ครับไป ปิดร้านไม่ขาย เลิกมึงไปไหนก็ไปกันไป ไป กูปิดร้าน ถึงกับเอาน้ำฉีดไล่ลูกค้ากันเลยคุณผู้ชมค่ะนี่อย่าเพิ่งตก
ใจนะอันนี้คือโดนแกล้งโดนอำกันเท่านั้นเองค่ะ

ริงค่ะฉีดไล่ใครน่ะนะฮะ
จ๊ะนงพนีอย่างนี้พี่ส้มเช้งสามชาติสามชาติ
แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางเลย
แต่อย่าเพิ่งตกใจอย่างที่บอกไปเขาหยอกกันเล่น
นักแสดงเนาะก็ inner ประมาณนี้แหละค่ะ
แต่ที่เดือดขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปค่ะ
อะไรทำให้พี่โหน่งถึงกับคว่ำถาดโครมคลามขนาดนี้

แล้วนี่มากินสองลูกคนละสองลูกตังค์ก็ไม่จ่าย

ถึงก็หันไปด่านางกวักกันเลยทีเดียว

คงไม่ขายแล้วเปิดมาตั้งแต่แปดโมงขาย
สาระเป๋าชูศักดิ์เนี่ยขายไปได้ห้าลูก
ลูกที่ว่านี้นะคะพี่ส้มเช้งไปสองจ๊ะไปสอง
เป็นว่านี่คือธุรกิจใหม่ของพี่โหน่งชัชช่านะคะ

สาระเป๋านะคะชื่อร้านชูศักดิ์สาระเป๋านะคะนี่
ส่วนภาพในรายการเนี่ยที่โวยวายขำกันอยู่นี้นะครับ
ทำคอนเทนต์กับลูกสาวเนี่ยน้องหยกนะคะก็
ชื่อชาแนลก็คือส้มเช้งสามชาตินั่นเองนะคะ

เป็นดู